ด้านหลังนี้ก็เหนื่อยใจอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
สะพ้ายโหดบุกทำร้ายพ่อแม่ผัวเก่า

กล้องวงจรปิดของบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยจับภาพได้

สงสารเด็กอะ เห็นไหมคะ เออนะฮะ นี่ นี่ฝ่าย

เข้าไปเนี่ยค่ะปีนรั้วเข้าไปนะ
แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยคือมาพร้อมกับผู้หญิงสูงอายุอีกคนหนึ่งค่ะ
นี่ตอนกลับไป ค่ะ

มาพร้อมกับผู้หญิงสูงอายุอีกคนนึง

ใช่ค่ะคือกล้องมันจับภาพ
ไม่ได้นะตอนจังหวะของการจะทำร้ายร่างกาย

บ้านเจริญวัฒนาถนนคลองเทียนอำเภอชะอำ
จังหวัดเพชรบุรีจับภาพได้ใช่ไหมคะ
คือมันมีการโต้เถียงกันเกิดขึ้นด้วยแหละ

เจ้าของบ้านเนี่ยต้องไปแจ้งความที่โรงพักนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ก็คือเมื่อวานนะคะ

ไปตรวจสอบบ้านหลังดังกล่าวเนี่ย
พบกับคุณตาทวินกับคุณยายประภัย
เป็นสองสามีภรรยาอายุกว่าเจ็ดสิบแล้วค่ะ

เล่าบอกว่าหนึ่งในผู้หญิงที่เข้ามาในบ้านของคุณตาคุณยายเนี่ย
ก็คือนางสาววิลาวันเทียมทอง
เป็นอดีตลูกสะพ้ายซึ่งเลิกรากับลูกชายไปแล้ว

แล้วก็ผู้ชายมาด้วยจอดรถอยู่หน้าบ้าน
ปีนรั้วเข้ามาทำร้ายร่างกายสองตายายในบ้าน
แล้วก็แย่งตัวหลานสาวไปนะคะ
จนเกิดการยื้อยุดฉุดกระชากันขึ้น
แล้วสุดท้ายเขาก็อุ้มหลานสาววิ่งออกจากบ้านไปเลย
ขึ้นรถที่ผู้ชายจอดรออยู่แล้วก็พาหนีไปนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้คุณยายประภัยเนี่ยบาดเจ็บก็คือ
เฮ้ยข้อมือขวาหลุดบวมต้องใส่เฝือกนะคะ
ส่วนคุณตาทวินเนี่ยแขนเจ็บด้านซ้าย

มันบวมเนี่ยค่ะสุดท้ายแล้วข้อมือหลุดนะคะ
ทีนี้คุณยายเล่าต่อบอกว่า
หลังจากที่ลูกชายเนี่ยเลิกรากับวิลาวันไปแล้วนะ
ทั้งสองคนหมายถึงคุณตาคุณยายสองท่านนี้ค่ะ
เลี้ยงหลานมาตลอดเลี้ยงหลานมาตลอดเลย

อยากจะมารับลูกสาวก็คือหลานสาวของคุณตาคุณยายเนี่ย
ไปดูแลบ้างก็พูดจากันดีได้ไหม

ในข้อหาคือทำร้ายร่างกายแล้วก็บุกรุก
ค่อยคุยกันนะนึกถึงจิตใจเด็กอายุแค่สามขวบเนาะนะคะ
ก็เห็นตอนทะเลาะกันนะนะ ใช่ครับ